ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
แตงโม นิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมภัทรธิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
กลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพั
แตงโมได้พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทและจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
การค้นหาเริ่มขึ้นทันที บ่ายวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ร่างไร้ลมหายใจของแตงโมถูกกู้ภัยพบนางเอกสาวจบชีวิตในวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี
มูลค่าความเสียหายกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท
นางเอกดัง พิงกี้ สาวิกาชัยเดช ถูกอัยการสั่งฟ้องต้องนอนคุกกว่า หนึ่งร้อยห้า วัน
ก่อนจะได้รับการประกันตัวออกมา ส่วนดารานักร้องหลายๆคน
ยังต้องรอลุ้นกันต่อว่าจะเกี่ยวข้องในฐานะผู้ต้องหาหรือเหยื่อที่ถูกหลอกลวง
กราดยิงหนองบัวลำพู อดีตตำรวจกราดยิงศูนย์เด็กเล็กสังหาร สามสิบแปด ชีวิต หก ตุลาคม สองพั
เมื่ออดีตตำรวจที่ถูกไล่ออกจากคดียาเสพติดลงมืออย่างเหี้ยมโหดทำร้ายเด็กเล็กและครูที่กำลังตั้งครรภ์จนเสียชีวิต ยี่สิบสี่ ศพ
จากนั้นได้กราดยิงชาวบ้านและกลับบ้านมาปลิดชีพลูกเมียและตัวเองรวม สามสิบแปด ศพ
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน